โรงพยาบาลนี้อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
ผู้เสียหายเขาโพสต์เฟซบุ๊คเอาไว้ว่าเขาพาคุณพ่อที่เขามีโรคประจำตัวแล้วอาการกำเริบ
ไปที่โรงพยาบาลช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็คุณพ่อจะต้องนั่งรถเข็นอะ
แต่ไปเจอบุรุษพยาบาลนั่งอยู่บนรถเข็นของผู้ป่วยแบบนี้
แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือ เธอก็เดินไปถามบอกว่าขอเปลหน่อยคือขอรถเข็นหน่อยเนี่ยค่ะ เขาตอบกลับมาว่าก็นี่ไงมีตั้งหลายอันเลือกเลย แล้วเล่นมือถือต่อ ครับ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ เหมือน
เอารถเข็นไปซื้อของเนี่ยเหรอ อ่า โอ้โหดูสิเนี่ยดูท่านี่สบายเลยเนี่ยอืม ครับ ไม่ใช่รถเข็นในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ แล้วบุรุษพยาบาลมีหน้าที่ทำอะไร คือชิลมากอะ เนี่ยค่ะเธอก็เลยถ่ายภาพนี้เอาไว้ แล้วก็โพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก นะคะ จากเหตุการณ์นี้นะคะช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราช
เรียกคนโพสต์นะคะไปพบ
แล้วก็ให้ไปคุยกับหัวหน้าพนักงานเปรย์
แล้วก็แจ้งให้รู้ว่าโรงพยาบาลลงโทษพนักงานทั้งสามคนแล้ว
นั่งอยู่บนรถเข็นผู้ป่วยแล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือ
บอกว่าได้มีการว่ากล่าวตักเตือนแล้ว
ว่าห้ามเล่นโทรศัพท์มือถือในขณะปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็จะมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวด
เดือนนับจากนี้ถ้าทำผิดอีกทำซ้ำอีก
ก็จะลงโทษเพิ่มขึ้นตามระเบียบ

ใช่ค่ะเชิญไปพบช่วงเที่ยงวันนี้
แต่ว่าทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม
กับคนโพสต์นะคะก็คุยกับผู้โพสต์ผู้โพสต์เขาบอกว่าเขาติด
แสดงความคิดเห็นใต้ภาพนี้ บอกว่า ถ้าคนไข้อาการหนัก
จริงทำไมมาขอแค่รถเข็นรถเข็นก็มีเยอะแยะทำไม
ต้องมาเจาะจงเอารถเข็นที่พนักงานเขานั่งอยู่ล่ะ
มาแสดงความคิดเห็นแบบเนี้ยดูสิ เขาไม่ได้ขอคันที่นั่งอยู่มั้ง
เขาคงจะแบบถามว่าเออช่วยมาอำนวยความสะดวกให้หน่อยได้ไหม
โอ้โหแต่นี่กลับบอกให้เขาไปหาเอาเองไปเลือกเอาเองแล้วยังไงรู้ไหม
อ่าคอมเมนต์นี้เป็นพนักงานเปรย์ของโรงพยาบาลพุทธชินราชนี่แหละ
เป็นเป็นพนักงานเปรย์แต่ไม่ใช่คนที่อยู่ในรูป
แต่เป็นพนักงานอยู่ที่โรงพยาบาลเหมือนกับมาแสดงความคิดเห็นช่วยเพื่อนหรือเปล่าไม่รู้
หัวร้อนแทนเพื่อน อืม เออเนี่ย รองผู้มนุยการโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า
ก็ยอมรับเป็นพนักงานของโรงพยาบาลจริงแต่ไม่ใช่คนที่ถูกถ่ายรูปแล้วเอาไปโพสต์นะ
ทีนี้ค่ะคนโพสต์ก็บอกว่ายังไงล่ะทีนี้เป็นห่วงพ่อ
พ่ออยู่โรงพยาบาลเนี้ย ยังต้องอยู่ที่แผนกอายุรกรรม อ๋อยังต้องอยู่ใช่ไหม
เธอก็บอกว่ากลัวพ่อเธอจะไม่ปลอดภัยอะเพราะเธอเอาเรื่องนี้มาโพสต์
กลายเป็นเรื่องเป็นราวนึกออกไหมคะครับรองผู้มนุยการโรงพยาบาลก็เลยบอกว่า
เอาอย่างนี้เรียกหัวหน้าตึกอายุรกรรมมาพบเรียกมาคุย
แล้วก็รับปากกับเธอว่าจะดูแลคุณพ่อของเธออย่างดีที่สุดเธอก็บอกว่า
อยากจะให้โรงพยาบาลชี้แจงอย่างเป็นทางการมากกว่าถ้าเป็นไปได้
แถลงข่าวหน่อยดีไหมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเลยดีกว่า
ไม่ใช่เรียกเธอไปพบแล้วก็คุยกันปิดโรงพยาบาลคุยอะไรแบบนี้นะคะ
ครับ ล่าสุดค่ะเมื่อช่วงค่ำโรงพยาบาลพุทธชินราชออกหนังสือชี้แจงออกมาเลยค่ะ
เป็นหนังสือชี้แจงแบบนี้นะคะบอกว่าพนักงานเปรย์ที่ถูกร้องเรียนเป็นลูกจ้างบริษัทภายนอก
ที่มีหน้าที่รับส่งผู้ป่วยในหอผู้ป่วยหรือส่งทำหัตถกรรมต่างภายในโรงพยาบาล
ก็ก็ไม่ใช่บุรุษพยาบาล ก็เป็นคนที่จ้างต่อมาอีกที
เป็นพนักงานลักษณะเราเรียกเวรเปรย์อะใช่แล้วพนักงานที่ถูกร้องเรียนทั้งสามคน
เขาก็ยอมรับว่าเขาเล่นโทรศัพท์มือถือจริงเพราะตอนนั้นไม่มีภารกิจในการรับส่งผู้ป่วย
เขานั่งรอสับเปลี่ยนเวรอยู่
พอญาติผู้ป่วยพาผู้ป่วยไปโรงพยาบาล
เรียกขอเปรย์เพื่อรับผู้ป่วย

มิได้หันมามองและดูแลญาติผู้ป่วย

ซึ่งมันก็ผิดหลักการของการช่วยเหลือผู้ป่วยอยู่แล้ว
กรณีนี้นะคะโรงพยาบาลเขาชี้แจงเป็นหนังสือว่า
กำหนดแนวทางปฏิบัติเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกค่ะ
ดังนั้นต่อจากนี้ไปห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ
เล่นเฟซบุ๊กเล่นไลน์ขณะปฏิบัติงาน
แต่จะใช้โทรศัพท์ได้ก็ต่อเมื่อใช้ในการโทรศัพท์ประสานงานเท่านั้น
ห้ามนั่งรถเข็นผู้ป่วย อืม เมื่อหมดภารกิจในการปฏิบัติงานถ้าจะพักเนี่ย
ก็ไปนั่งในที่พักที่หน่วยงานจัดเอาไว้ให้
ผู้มารับบริการก็คือผู้ที่ต้องการดูแล
ว่าขณะนั้นจะอยู่ในเวลาปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
เพราะยังอยู่ในโรงพยาบาลเพราะว่าสามคนนี้เขาอ้างว่า
ไม่มีภารกิจรอเปลี่ยนเวรอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าไม่ได้แล้วถ้ามีผู้ป่วยมาก็ต้องช่วยก่อนอะ
นอกจากนี้มีการตักเตือนเป็นลายลักษณอักษรนะคะ
พนักงานทั้งสามคนนี้มีหนังสือเตือนไปเรียบร้อย
ถ้าทำไม่ดีอีกก็จะต้องมีบทลงโทษที่สมควร
ในฐานที่หนักมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ทำงานในลักษณะแบบนี้ต้องมีเรื่องของจิตใจนะ